คือชาวบ้านเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านมายังสื่อมวลชนหรือว่าเพจเฟซบุ๊กต่าง
เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไงช่วยมาดูคุณตาให้หน่อย
นี่ฮะอย่างเพจเฟซบุ๊คสายใหม่ต้องรอดก็โพสต์เอาไว้
บอกคุณตาอายุเจ็ดสิบเก้านะแต่เราไปตรวจสอบเนี่ยถ้าดูตามบัตรแกจะประมาณเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเนี่ยแหละครับ
แล้วมีข้อความบอกว่าสุดรันทศคุณตาวัยเจ็ดสิบเก้าพิการเดินไม่ได้ถูกทิ้งอยู่ตามลำพังในห้องเช่า
หลังโรงหนังกรุงสยาม แล้วก็มีแฮชแท็กบอกชาวบ้านบอกคุณตาไม่ได้อาบน้ำมาสองปีแล้ว
คุณระวีการก็ต้องบอก คุณลุงค่อยๆก็ได้คุณตาค่อยๆไปค่อยๆนะฮะเพราะเราอยากจะไปดูสภาพความเป็นอยู่ด้านในด้วยนะครับ
คือข้างในก็จะมีข้าวของพวกเครื่องใช้เครื่องนอนของคุณตานะครับ
แต่สภาพคือไม่ได้ทำความสะอาดเลย ก็จะมีกลิ่นคลุ้งทั่วห้องไปหมดนะครับ
เป็นห้องเช่าที่คุณตาแกอยู่คนเดียวนะห้องเช่าเล็กชั้นเดียวนะครับ
แต่มันจะเป็นชั้นลอยอยู่ด้านบนด้วยนะครับ นี่ฮะ คุณตาบอกว่าคุณตาเนี่ยชื่อ
นายฤทธิยิ่งสุนทรปฐมอายุเจ็ดสิบแปดปีตอนนี้เป็นอำมพลึก
เราก็พยายามสอบถามว่าเอ้าทำไมมาอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้
เพราะตามข้อมูลของชาวบ้านบอกว่าแกก็เลิกกับภรรยาไปหลายปีแล้ว
แล้วตอนนั้นภรรยาก็พาลูกไปอยู่ด้วยเป็นสิบปีแล้วล่ะนะ
นี่ฮะคุณตาคือที่คุยด้วยเนี่ยแกจะค่อนข้างพูดแบบลักษณะวกไปวนมาหน่อย
อาจจะด้วยอายุเยอะด้วยนะฮะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ
เอาเป็นว่าแกเป็นอำมพลึกนะเดินเหินไม่ได้ลุกยืนยังไม่ได้เลย
คือพูดไปพูดมาน่าจะเครียดเลยนะ เครียดแบบคนจมความทุกข์มาก
คือเหมือนกับแกทุบที่แกเดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
ตาริสยิ่งบอกว่าก่อนหน้านี้สักปีกว่าเนี่ยยังเดินได้นะ
ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ อยู่อยู่เนี่ยอาการมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวัน
จนตอนนี้แขนกับขาเนี่ยมันชาไปหมดแล้ว ใช้ได้ก็ใช้ได้ข้างเดียวแขนอยู่ข้างเดียว
แขนข้างซ้ายเนี่ยเห็นไหม ขาอีกข้างหนึ่งก็พอขยับได้บ้างอีกข้างหนึ่งกับแขนขวานี่ชาไปหมดเลย
ผมเผ่าหนวดเคราวนี่คือไม่ได้ตัดเลยไม่ได้โกนเลย เพราะไม่มีคนดูแลช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
ชาวบ้านบอกถึงขั้นเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมาสองปีอะ เพราะไม่รู้จะไปอาบยังไงอะ
ไปไหนก็ใช้วิธีนั่งถัดอยู่กับพื้นนะมีชาวโบ้งชาวบ้านเอาข้าวอะไรมาให้บ้าง
คือไม่ได้ออกนอกห้องไม่ได้ออกนอกพื้นที่ตัวเองเลยอะ แค่ลำพังอยู่ในห้องยังลำบากเนี่ยฮะ
คือพูดไปพูดมาเนี่ยคุณตาแกบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะแกคิดของแกอยู่นะ
แกบอกแกไม่อยากอยู่แล้วนะ คืออยู่สภาพแบบนี้แกบอก แกอยากตายมากกว่า
ผมอยากออกไป อยู่ที่นี่ไม่ได้ อืมเพราะว่าอะไรคะ เขาเขาไม่มีไม่มีลูก
คือดูแลตัวเองคนเดียวไม่ได้

ไม่อย่างที่นี่แล้วก็ ตายอย่างนั้นเดือดร้อนมากเลย

จากอยากมากเลย

คือพอถามไปแกบอกไม่มีลูก
แต่เท่าที่ฟังจากชาวบ้านในระแวกเนี่ยบอกว่าความจริงแกมีลูกมีเมีย
เอาเผื่อญาติญาตินะฮะพี่น้องเพื่อนหรือว่า ภรรยาหรือว่าลูกของคุณตา
ได้เห็นได้ฟังอยู่เนี่ยเผื่อจำกันได้นะ
แล้วก็เผื่อจะไปช่วยเหลือแกหน่อยนะคะ

ส่วนนี้คือเพื่อนข้างห้องนะครับคุณวรดานะครับ
คุณวรดาบอกว่าคุณตาเนี่ยเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้สักสี่ห้าปีนะครับ
เป็นห้องเช่าที่ย่านโรงหนังเก่ากรุงสยามแถวสายไหมกรุงเทพนะครับ
ระยะหลังเนี่ยที่มาสังเกตเนี่ยก็คือเอ๊ะทำไมไม่ออกมาจากห้องเลยนะ
คือไม่เห็นมาแบบนานหลายเดือนมากก็เลยไปเคาะเรียกดู
ปรากฏว่าพอแกเปิดห้องมาเนี่ยเอ้าตาเดินไม่ได้ซะแล้ว
ก็จะคอยมาคอยดูแลให้อยู่บ้างนะบางครั้งเห็นแกเนี่ยนั่งทุบศีรษะตัวเอง
เหมือนกับน้อยใจในสภาพร่างกายของตัวเองหากเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มารับตาไปดูแลอยู่ในที่ที่เหมาะสมมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลให้หน่อย
เพราะเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้ช่วยเหลือกันได้ทัน
อย่างคุณวรดาบอกว่าเธอก็คือเพื่อนข้างห้อง ก็ไม่ได้ไม่ใช่ญาติพี่น้องที่ไหน
คือเห็นแล้วก็สงสารนั่นแหละก็เอาข้าวเอาปลาเอาน้ำอะไรมาให้กินบ้าง

ถูกต้องบางทีแกก็ไหว้วานให้ไปซื้อของอะไรให้บ้างก็ซื้อให้
แต่ก็ช่วยได้เท่านี้นี่แหละ
เพราะชาวบ้านแถวนี้เนี่ยอยู่ใกล้กันก็จริง

พูดรู้เรื่องไหมรู้เรื่องบ้างอืม
บางทีพอแกพูดไม่ออกแกก็ตบหน้าตัวเอง
อยากจะแบบว่าอยากจะพูดออกแต่พูดไม่ออกอะค่ะ
ก็เลยบอกให้แกนึกก่อนแล้วเดี๋ยวแกก็เรียกใหม่
บางทีเราไปขายของกลับมามืดเราก็ยังไม่รู้ว่าแกยังมีลมหายใจไหมอะไรไหมอย่างนี้
ได้ยินเสียงก็ยังภูมิใจ แต่มันก็เนอะเราก็จะดูได้ขนาดไหน
แกพูดเองแกบอกว่าแกถามว่าหาใครมารับไปไหนได้ไหมอะไรอย่างนี้
ก็เลยปรึกษากับเจ้าของห้องเพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้ใกล้มันก็
แกก็อย่างนี้นะแกก็ชะโงกมองอย่างนี้
เพราะว่ามีอยู่อาทิตย์หนึ่งแกไม่ยอมออกห้องเลยเรียก
เรียกแกก็ไม่เปิดแต่แกไอเหมือนแกเป็นไข้
ไม่เปิดให้เราก็เข้าไม่ได้มันก็ปล่อยแกแล้วเดี๋ยวแกก็เรียกเอง
คือนี้เจ้าของห้องเขาก็คงจะช่วยเหลือดูแลอยู่
ให้อยู่ให้อาศัยเพื่อนบ้านก็คอยซื้อข้าวซื้อน้ำเอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน
แต่เขาก็อยากให้คุณตาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่ดูแลจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ นะคะ
ถึงขั้นแบบน้ำท่าไม่ได้อาบมาเป็นปีอะ
บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่แล้ว
แล้วก็ได้รับข้อมูลจากทางเพจเฟซบุ๊คสายใหม่ต้องรอดด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะไปหาคุณตาฤทธิยิ่งนะครับว่าจะช่วยเหลืออะไรกันยังไงได้บ้าง
โดยเฉพาะเรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าแกอยู่คนเดียวแบบดูแลตัวเองไม่ได้เลย
ตอนนี้กำลังประสานกับทางผู้อำนวยการสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งของกรทมนะครับ
ซึ่งจะมารับตัวได้คาดว่าภายในสัปดาห์นี้ก่อนอื่นจะพาคุณตาเนี่ยไปตรวจเรื่องของอาการป่วยต่างๆก่อน
นะอำมพลึกหรือว่าสภาพร่างกายต่างจากนั้นจะประเมินอีกครั้งหนึ่งว่า
จะให้คุณตาไปอยู่ที่ไหนถึงจะเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดสำหรับคุณตา
นี่ฮะเรื่องราวของคุณตานะครับค่ะเผื่อญาติพี่น้องได้ข่าวนะ
คุณผู้ชมเป็นห่วงกันเยอะเลยอะค่ะนอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
เผื่อญาติพี่น้องดูข่าวอยู่ด้วยอะนะคะญาติพี่น้องมาช่วยมันก็อุ่นใจระดับ ระดับหนึ่งอะเนาะ อืม ครับ ครับอ่า แต่เป็นว่าตอนนี้มีมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางผู้ช่วยสสเขตสายไหมคุณเอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ยเดี๋ยวจะไปช่วยละ ค่ะ